อะปกติแล้วนะคะการรับประทานหมาล่า
มันจะอยู่ในลักษณะของการเสพไม้
มันจะได้กินหลายอย่างไงเราชอบหลายอย่าง
แล้วก็กินหลายอย่างจะได้สั่งกันเยอะมันก็สนุกดีเนี่ยนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่ารู้ว่ามันต้องเสียบไม้
แล้วมันก็ต้องเล็กอยู่บ้างแต่ทีนี้ที่สั่งมาเนี่ย
เล็กไปเธอบอกแบบนี้เขาบอกว่าหายใจก็หมดแล้วค่ะ
แค่ลมหายใจพัดผ่านเนี่ยหมดแล้ว
เล็กขนาดไหนอะ ต้องเปรียบเทียบกับอะไรไหม?
เขาบอกว่ามีการเปรียบเทียบกับเหรียญห้าบาท
เลขกว่าเหรียญห้าบาทอะกินไงอะเป็นลูกอมเหรอคะ?
โอ้มันเล็กมากโอ้โห เหมือนมันแค่เศษป่ะ
ใช่เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่านี่เป็นหมาล่าที่แพงที่สุดในโลกนะคะ
เธอบอกว่าเธอซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาททั้งหมดที่ได้มาเนี่ย
สองร้อยห้าสิบบาทให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ตอบเรามาหน่อยนะ
เป็นยังไงบ้างคะหมาล่าแบบนี้คุณผู้ชมทานไหม
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะโพสต์ลงในเพจกลุ่มนครแม่สอด
รู้แล้วนะ ร้านหมาล่านี่อยู่แม่สอดนะ
เป็นภาพหมาล่าหมูเสียบไม้หลายไม้แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตตกตะลึงตาค้างเป็นลม
ขนาดค่ะหมูเสียบไม้มันเล็กมากเขาเปรียบเทียบให้ดูเลยเล็กขนาดไหน
บางคนนึกภาพไม่ออกเปรียบเทียบเหรียญห้าให้ดูไง
เหรียญห้าใหญ่กว่าค่ะเจ้าของโพสต์ระบุว่าสั่งมาล่าสองร้อยห้าสิบบาท
ร้านอยู่ในตัวเมืองแม่สอดไม่บอกนะว่าร้านไหน
เปิดมาตกใจแฮชแท็กเป็นลมแป๊บแฮชแท็กอิ่มจังประชดไปเลย
ทั้งนี้นะคะภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป
มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นนะคะ
ก็ตกใจเหมือนกันแหละกับขนาดที่มันเล็กเนี่ยนะคะ
มีหลายคนที่เข้ามาบอกเล่าประสบการณ์เหมือนกัน
บอกว่าก็เคยซื้อเหมือนกันได้น้อยมากเหมือนกันน่าจะเป็นร้านเดียวกัน
บางคนคอมเมนต์เจ็บแสบเลยบอกว่าไม้ไผ่น่าจะแพงกว่าหมู
น่าจะเป็นไม้ไผ่นำเข้าจากต่างประเทศหรือเปล่า
บางคนก็แซวว่าคงต้องกินทั้งไม้เลยถึงจะคุ้ม
บางคนบอกว่าดมแค่ดมลมหายใจผ่านหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าดูจากภาพแล้วเกินไปจริงนะคะแพงจริง
รับว่าช่วงนี้หมูมันก็ขึ้นราคากิโลกรัมละก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่เนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภคใช้คำนี้ได้นะคะ
บอกหน่อยก็ดีนะว่าร้านไหนเขาจะได้รู้ตัวนะ